ที่ร้อยเอ็ดผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีเป็นลูกจ้างของร้านคาแคร์
จู่เดินไปบอกเสียนายจ้างบอกว่าเสีย
ถ้าเสียอยากรวยนะ เสียซื้ออายุผม ฮะฮะ
เฮ้ยเวลาซื้อต้องซื้ออายุคนตายดิ

หลังจากนั้นไม่นานผู้ชายคนนี้ปรากฏว่า
โครงสร้างหลังคาของคาแคร์ค่ะ
แผ่นเมทัลชีสที่หนักเป็นตันล้มจุ๊บมาทับ
แกตายเลยอะค่ะนี่ติดอยู่ใต้ซาก
นี่มันลางสังหรณ์ลางร้ายอะสิ นี่เป็นลางบอกเหตุลางร้ายนะคะ
เสียเจ้าของคาแคร์เขาก็เชื่อแบบนั้นตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
นี่ตรงนี้ผู้เสียชีวิตก็คือชื่อว่านายจำปาพงพักดีหรือว่าแขกอายุห้าสิบปีนะคะ
สภาพการเสียชีวิตเนี่ยทานโทษนะคะ
คอหักเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะแล้วเห็นไหม
แผ่นเมทัลชีสอะพี่นึกออกไหมคะ
โครงสร้างคาแคร์ทั้งแผง หล่นมาทับแบบนี้
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ต้องทำยังไงรู้ไหมคะ
ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดไปตัดเหล็กออก
แล้วก็ค่อยนำร่างคุณแขกออกมาจากตรงนั้น
ตรงนี้เป็นร้านคาแคร์เก่า นะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดคุณผู้ชมครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบพี่เห็นไหมคะ
มันผูกแล้วนะมันผูกมันพังแล้วนะเห็นไหมคะ ใช่ฮะ
ปรากฏว่าไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบขาตั้งเนี่ย
ขาตั้งเนี่ยโครงตรงเนี้ยมันมีรอยหักเห็นไหมครับ
เป็นสนิมเกาะกินเต็มหมดแล้วเออ สนิมกินหมดแล้วไง

เราไปคุยกับคนที่ไปเจอศพคนแรกชื่อว่าคุณเฉลียว
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะก็เห็นผู้ตายเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดตรงนี้ก็คือเป็นร้านคาแคร์เก่า
คือก่อนหน้านี้ตรงนี้เขามีการขนย้ายเข้าของออกไปหมดแล้ว
ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา คือเป็นคาแคร์เก่าอะ นะคะ ครับ
ก็เลยคิดว่าตอนนั้นผู้ตายกลับมาเนี่ยอาจจะลืมของหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรจู่ได้ยินเสียงเหมือนหม้อแปลงระเบิดดังตู้มดัง
คือดังสนั่นเลยอะค่ะ เพราะตรงเนี้ยหม้อแปลงระเบิดบ่อย
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรอีกแล้ว หลังจากนั้นไม่นานเดินมาดูหน้าบ้าน
ก็มาพบว่าไอ้โครงสร้างหลังคาของคาแคร์เนี่ยมันพังคลืนลงมาแล้วนะคะ
ไปดูใกล้เอ้าคุณแขกอยู่ใต้หลังคาเสียชีวิตแล้วค่ะ
นายจ้างนายจ้างบอกว่าคุณแขกเนี่ยเป็นคนดีมากเป็นคนนิสัยน่ารักนะคะ
ทำงานกับนายจ้างเนี่ยนายจ้างชื่อว่าคุณนนท์เนี่ยนะคะ
ทำงานมากับคุณนนท์เนี่ย สี่ถึงห้า ปีแล้วนะไม่เคยสร้างความเดือดร้อน
ไม่คิดว่าคุณแขกจะมาด่วนจากไปเร็วแบบนี้แล้วลักษณะการตายก็แปลกด้วย
แปลกยังไงฟังเสียงนายจ้างนะคะ
มันแปลกอะครับมันหลบนิดเดียวมันก็หลบได้แล้วอะทำไมทำไมไม่หลบอะ
เพราะผมว่าหลังคามันคงไม่มันไม่ใช่หลังคาถล่มอะครับ
มันเป็นการค่อยโน้มขนาดว่าถึงพื้นแล้วมันยังไม่ขาดเนี่ย
ผมแสดงว่ามันมันต้องมีระยะเวลาที่มันมันหลบได้อะ
หลังคานี้อยู่มาเจ็ดปี ไม่เคยมีเลยครับต่อให้ลมแรงขนาดไหน
ไม่เคยที่ไหน ปิวที่นี่ไม่ปิวครับ มีตัวพี่แขกไหม มีผิดลักษณะมีลักษณะผิด
แต่งตัวหล่อผิดปกติครับตั้งแต่เมื่อคืนออกไป
นี่เป็นช่วงที่คุณนนท์ซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ตายเนี่ย
ไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ทีนี้มันแปลกพี่ต้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
หลังคาที่มันพังลงมามันไม่แบบปุ้มอย่างนี้เลย
ไม่ใช่ว่าปัจจุบันทันด่วนทุกอย่างเกิดขึ้นไวจนแบบหนีไม่ทัน

ค่อยยุบตัวลงมาจังหวะนั้นถ้าจะหนีก็หนีทันแปลกไหมคะ

หมอดูบอกว่าดวงถึงคาดแล้ว ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เล่าก่อนหน้านี้ที่แปลกก็คือเจ้าของคาแคร์
เจ้าของคาแคร์ตรงนี้คุณนนท์นะคะบอกว่าจู่พี่แขกเนี่ยก่อนที่จะตายเนี่ย
มาบอกว่าเสียเสียอยากรวยไหมถ้าอยากรวยเนี่ยไปซื้ออายุผม
เหมือนที่พี่ต้นบอกปกติเขาซื้อเนี่ยซื้ออายุก็ซื้ออายุคนตายใช่ไหมคะ
นี่บอกว่าให้ซื้ออายุผมอะ แต่ถ้าเป็นความเชื่อเขาก็
หมอดูบอกว่าพี่แขกเขาดวงถึงคาดแล้ว นะคะแต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์คือ ใช่ครับ
โครงสร้างหลังคามันไม่แข็งแรงแล้วมันใช้นานมานานแล้วด้วยนะคะ